รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
จัดการนี้ด้วยรัฐก่อน
มีนานครับ
มาแล้วนะครับพี่

ไหลตาย เออ แปดคนแล้วนะเว้ยเป็นผู้ชายทั้งนั้นเลยอะ
ชาวบ้านเขาบอกว่ามีผีแม่ไม้จับตัวไป
ผีแม่ไม้ ปกติคนมันก็ตายกันอยู่ทุกวันแล้ว แค่บังเอิญช่วงนี้ตายเยอะก็แค่นั้น
ไม่แต่เขาบอกว่าไอ้คนที่ตายเนี่ยหล่อๆทั้งนั้นเลยนะเว้ย
ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นเนี่ยช่วงนี้นะกูต้องทำหน้าตาให้ขี้เหร่ขี้เหร่เข้าไว้ว่ะ
นะเว้ย เดี๋ยวนี้ทำไมพนักงานออฟฟิศข้างๆมหาลัยเราเนี่ย
ชอบเข้ามากินข้าวในโรงอาหารเหรอวะ
เออ จริงว่ะ ธรรมดาปะวะก็ของมันถูกอะ
โอ้โห แต่เขาทำมาขายนักศึกษา

น้ำแดง
วหนึ่งค่ะ
โอ้ยปอย

รุ่นเนี้ยคงโสดหรอกมึง

อันนี้มึงไม่อายเหรอวะถ้ามึงมีแฟนแก
เฮ้ย มึงไม่เคยได้ยินเหรอ
เขาเรียกว่ากระดางงาลนไฟเว้ย

มาคอยตามง้อมาคอยงอนกันงองแงงก้องแกง
นี่แล้วอีกอย่างนะเว้ยรุ่นนี้เนี่ย

ย
เดี๋ยวมึงคอยดู

เรียกกู น้องฟอยขา

เออ

มึงไม่ต้องคอย เดี๋ยวกูทำให้มึงดูวันนี้เลย

เสือฟอยออกอาละวาด
มันมาเว้ย มันเอาเว้ย

คือเห็นว่าพี่เนี่ยมาทานข้าวที่นี่หลายรอบแล้วอะครับ
ก็เลยอยากที่จะรู้จักอะครับ
พี่เพิ่งมาที่นี่วันแรก อ๋อ
แม่สงสัยสงสัยจะจำผิดนะครับ
แหมหน้าพี่ดูคุ้นๆนะครับ

แล้วพี่ชื่ออะไรเหรอครับ

โอ้โห ชื่อน่ารักจังเลยนะครับ
พี่ชื่อนี้ตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าครับ

มาทานข้าวนี่มาคนเดียวหรือว่า

แฟนพี่อะเคยมีแต่ตายไปละ

โอ้ โอ้ไม่นะ
ไม่ ไม่
โอ้ ผม เสียใจด้วยนะครับ

คือผมเนี่ยกำลังหาที่ฝึกงานอยู่นะครับ

นี่
อ่า

หน้าอย่างน้องเนี่ยพี่ไม่เอาหรอก

พี่แม่แม่ โอ้ โถโถ

กลับบ้านไปกลับบ้านไปหาแม่ไปลูก

ตัวใหม่ค่ะสินค้า ใช่แล้ว เป็นโปรโมชั่น หน้าบ้านเลยว่ะ

ค่ะแจกฟรีค่ะ สนใจมาหยิบเลยนะคะ

เฮ้ยมึงแบ่งทุกคนสิวะ เดินมาได้เลยแจกฟรีค่ะ
สวยจ้ะอุ้ย อุ้ยน่ากินจังเลย

แอมแอมค่ะ อบอบค่ะ

ปัง เอออันนี้ป๋องป๋อง
คือให้แต่ให้แต่สินค้าเหรอไม่

ตายอันนี้ของพี่เองครับผม
เอ๊ะใช้ยังไง เนี่ย โอ้ขอบคุณนะจ๊ะโอ้ รู้เรื่องเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ย

ย เฮ้ยมีเล่นนิ้วด้วย
โอ้โห นี่รสวาซาบิด้วยนะเนี่ย
โหคงจะเผ็ดน่าดู

นึกถึงเลยนะน้องแอมแอมก็แจกให้เรานี่นะ
เดี๋ยวกูก็มีกล่องหนึ่ง
อันนี้ละสุดยอดเลย

มึงพูดจาเนี่ยไม่ได้เกรงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างเลยเหรอวะ โอ้
ไม่เห็นอยู่ข้างหลังนะพ่อ

นี่ถ้าการจีบผู้หญิงมันเป็นอาชีพได้นะ
ข้าว่าเองสองคนเนี่ยต้องเป็นผู้บริหารไปแล้วเนี่ย
นี่อย่างหนูนะ ต้องเป็นกรรมการบริหาร

ว่าผู้หญิงหลอกลวงผู้ชายไปปลดทรัพย์มี
ระวังหวยจะมาออกที่เองสองคนนี่
พวกเองนี่เว้ย ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
ไม่ร้องเรียกชื่อป๋าก็ไม่ยอมหลับเหมือนกัน

เจ้าบทเจ้ากลอน สอนดีๆ มาทำเป็นเล่น โอ้พ่อแหม

กูไม่ทันได้เห็นโรงอะสิก็ใช้เต็มที่ไปก่อน พอ

รุ่นนี้แล้วไม่มีใครมาหลอกได้
รู้หมดใครมันมาไม้ไหนมันจะหลอกอะไรนะ
นี่มันเอายานะยานอนหลับทาไว้ที่นี่เลยนี่

รับรองว่าเราไม่สลบแน่นอนนี่ หัวดีนะ

พ่อมดเพียงตัวเล็กไปหน่อย

น้ำ

คงอยู่คนเดียวจริงๆที่หน้าชีวิตนี้

ฟ้านะฟ้าไม่ส่งใครมาให้กูสักทีวะ
เฮ้ยฟอยกินได้แล้วอื่นหมดแล้ว
กินกันเลยกูกินไม่ลงแล้ว
สาวเด็กๆเยอะแยะเว้ย

เขาอะแม่ม่ายผัวตาย
เขาอาจจะรักผัวเก่าจนไม่อยากมีใหม่ก็ได้นะเว้ย
เฮ้ย กูมีดีเว้ย
เออ ใช่สิ กูมันไม่มีดีอะไรสักอย่างนี่
นอกจากหน้าตาดีชาติตระกูลดีแล้ว

เอาเลยให้กูโสดตายไปเลย
ให้กูโสดแห้งเหี่ยวตายไปตามข้างถนนเลย
ไม่ต้องมีลูกมีหลานให้ปู่กูหรอก อ่า มึงมีอะไรอยากให้พวกกูช่วย เออ ถ้ากูช่วยได้ก็จะช่วยเว้ย กูหรอกครับ

คืออย่างนี้เว้ย คือกูจะให้มึงสองคนเนี่ย ไปช่วย add ไลน์พี่เขาให้กูหน่อย ฮะ add ไลน์เนี่ยนะ เออ แต่พวกกูไม่ได้อยากจีบนะเว้ย กูไม่ได้ให้มึงจีบ กูให้พวกมึงสองคนเนี่ยไปช่วย
Add ไลน์พี่เขามาให้กูแล้วเดี๋ยวกูจีบเอง นี่มึงจะหลอกว่าเป็นพวก
กูเนี่ยนะ เออ มันก็ต้องสร้างภาพกันนิดนึง นี่พอกู add ไลน์พี่เข้าไปเสร็จใช่ไหม แล้วกูคุยกับเขาจนเขาเริ่มชอบ พอเริ่มชอบเสร็จปั๊บ
กูค่อยเผยตัวตนที่แท้จริง ถึงป่านนั้นเนี่ยเขาก็รักกูไปแล้ว
อืมจะดีวะ

เอานะ
นานๆเพื่อนจะมีแฟนสักทีอะช่วยเพื่อนหน่อยดีวะ

เฮ้ยอะไรติดเสื้อวะ

มึงพยักหน้าแล้วแสดงว่ามึงจะช่วยกูขอบคุณมากเพื่อนรัก

ตัวจริงเนี่ยเพื่อนรักของกูบอสมึงคือบอสมึงเอา
มึงเอาอะไรเพิ่มกันใหม่เดี๋ยวกูเอาให้

What's that?
สุดท้าย

อ๋อ ชื่อเมเม่ค่ะ

Come on.
Uh-huh.
บอส

ด้วยก็ได้จบทุกเวลา

งั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมไลน์หานะครับ

เอ้ามึงจะให้กูช่วยเองไม่ใช่เหรอ?

โอเพียงมุย

มึงจะให้กูช่วยเองไม่ใช่เหรอ จบ

เคเออแล้วไงเจอกันนะครับ ได้ครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหไอ้ป๋องมันจะมาชนกูทำไมวะเนี่ยฮะ
แต่ว่าไม่เป็นไรกูวันนี้กูอารมณ์ดี

เอ้ยกูจะบอกว่าเหมือนกัน

กูก็มีข่าวดีจะมาบอกมึงเหมือนกัน

ของกูอะดีกว่ามึงแน่นอน
เพราะว่ากูนัดน้องแอมแอมไว้แล้วคืนนี้

แหมกูก็อยากจะบอกว่ากูก็นัดน้องก็ที่โรงแรมเหมือนกัน

จริงสิวะเขานัดกูสี่ทุ่มที่โรงแรมนิทราส
วาด ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ตกใจกว่าเก่าอีกแล้วเนี่ ย ไอ้ บ้านี่
นี่มันที่เดียวกันเลยนะโรงแรมเดียวกันเลย

เฮ้ย ก็ดีสิวะ จะได้ไปด้วยกัน

เป็นวันที่เรามีความสุขที่สุด
จะต้องมีความสุขที่สุด

อ้าวปูอัดก็อาหารญี่ปุ่นถูกแล้ว

นี่ของข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวกูตบด้วยของหวานให้มึง

โตเกียวไงขนมโตเกียวเมืองหลวงด้วยนะเว้ย

เฮ้ยโอ้

นี่พวกมึงลงไปข้างล่างก่อน พี่เมเม่กำลังมา

นี่นี่มึงเอาอะไร

ตอนแรกกูชวนเล่นๆ ไม่คิดว่าจะมาจริง

วาซาแบะ ไปไป วาซาบิ

รีบ ไปเลย มึงต้องรีบไปนี่ นี่กูต้องเชื่อมึงใช่ไหม
เลยนี่เดี๋ยวแผนแตกรีบไปเลยไปไป
เฮ้ยใหญ่ไปไป แล้วเออ

พี่เม่เม่มาแล้วจ้า
พี่เม่เม่มาแล้วน้องบอส
พี่แม่แม่มาแล้วจ้า พี่แม่แม่มาแล้วน้องบอส เข้า

นี่เกิดอะไรขึ้นกันนะคะ

พอดีว่าฟ

เป็นสิวหัวช้างต้องสามเม็ดที่แก้มอะครับก็

กลัวกลัวว่าพี่เมเม่จะรังเกียจบอสอะครับ

เขาไม่รู้ว่าจะอีกนานไหมเนี่ย

อ่านี้ฟอยมันถึงไหนตรงไหนแล้ววะเนี่ย
พร้อมแล้วครับพี่สาว

พี่จะจัดเต็มให้เลยนะคะ

จัดเต็มให้เลย

พ่อไอ้
สามตัวนั่น

กับพี่สาว ไปอยู่
อยู่กับพี่เธอน้องบอส สวยแล้วสวยแล้ว ปู่ครับ

ไปไหน อ๋อ พอดี

บอกข้า เข็มทิศจับวิญญาณ
แล้วแล้วมันบอกว่าอะไร

เว้ย ผีแม่ไม้ ก็เออ

เป็นใคร โอ้โหผม

ครับปู่ อืม ปล่อยให้มันมี

ครับ เนี่ย ความสุขในนรก
กันสิ พวกเองสองคนรีบ

ครับเดี๋ยวครับโอ้ อะไร
วะ เอาไงวะ ก็

ก็ได้มั้ง

มากไปปะ

ให้อะ นั่นน่ะดิ
ไอ้บ้าแกหลอกฉันว่าเป็นน้องบอสเหรอ ตาย พี่ พี่เมเม่
เป็นผี

จัดเต็มให้เลย
จัดเต็มให้เลย

ไอ้ฟอย ไอ้ฟอย ไอ้ฟอย ผีไม่ไหม้เหรอวะ
คิดมากเลยปะ แล้วแบบนี้

ใช่
ไอ้บ้าแกหลอก

แกตาย

อิงฟอย

ตาย
จัดเต็มให้เลย
จัดเต็มให้เลย
ไอ้ซอยไอ้

จัดเต็มให้เลย

จัดเต็มให้เลย
นี่อะไรวะเนี่ย

ไม่จริง

หลอก

หนึ่งสองไป

ไม่จริงอะ
ไอ้บอย
แต่กูต้องตาย

หนึ่งสองไป
ไอ้ไอ้ไอ้โบ๊ท
เอ้ย

ไอ้บอล
พี่ปุ๊ย

เรียบร้อยเป็นไงบ้างวะ

วิญญาณหลุดมาจากร่างเหมือนกูอะ สู้นะ

ตอบ ไปกับพี่

แกก็เป็นผีเล่ร่อนอยู่แถวนี้ หน้าอย่างแก ฉันไม่เอากลับบ้าน
บอส เฮ้ย

เฮ้ยตื่นดิวะ ไอ้บอส
หน้าตาหล่อดี เอากลับบ้านไปอีกคนหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หลบเก่งนะ
ใช่ไหม
ได้เวลาตายของแกแล้ว
เชิดเชิดเชิด

พูด

หยุดเดี๋ยวนี้หนังผีไม่มา
แกมายุ่งอะไรด้วยไอ้หมอผีแก่

แกนั่นแหละที่ต้องไปลงนรก

แกนึกว่าหมายอยู่สัญญาณของเอง
เอ็งนึกว่าไม้ดูดวิญญาณของเอ็งจะสู้ไม้ลงอาคมข้าได้งั้นเหรอ?
เอ้ย

Buang.
โอ้ยสุดยอดมากกู

ลองดูกับตัวเองซะมั่ง

แล้ว

กู ปู ปูโอ้ยขอบคุณปู่มากนะที่มาช่วยฟอยทันอะฟอยนึกว่าฟอยจะตายไปแล้วอะ
แล้วนี่วิญญาณพวกเรากลับเข้าร่างได้ยังไงครับปู่
ดีนะที่ปู่มาช่วยไว้ทัน ไม่งั้นแล้วก็
หนังผีแม่ไม้มันจะเอาวิญญาณของพวกเองเนี่ยไปอยู่ในมิติมืดของมัน
ถ้าถึงตอนนั้นแล้ว ตายสนิท พวกเองกูยังไงก็ไม่
กลับเลยเว้ย ขอบคุณมากนะครับปู่
เดี๋ยว บอกมาเลย ใครเป็นคนก่อเรื่องนี้ขึ้นมา
ไอ้ฟอย ทีหน้าทีหลังนะ จะจีบใครเนี่ยดูให้มันดีซะก่อน

เขาจะตามผู้ชายมาง่ายๆเว้ย

ผีมันอุตส่าห์ไม่เอาแล้วนะ มันยังอุตส่าห์ยืมหน้าไอ้บอสเนี่ย

โอ้ย เออ เออ

นี่คงไปโดนมอมยาแล้วลอกคราบมาแล้วสิท่า
ไอ้ยาสลงสลบอะไรนะไม่ได้มีเลยพ่อ

มันก็เอาปืนมาจ่อขู่เอาไปเลยหมดทุกอย่าง

คอยระวังแต่ยาสลบไม่ระวังปืน
สวัสดีค่ะ
มีสินค้าตัวอย่างแจกฟรี
ว
เอาแล้ว

เห็นไหมอะ โอ๊ย

เข้าบ้านไอ้ควายพัง
กว่า หมูยองหน่อยหมูยอง

เอ้ยอะไร

ผีออนไลน์
จะต้องเจอกับผีราตรีทุกคน

พวกมึงเอาลูกกู

ไอ้หยวกไอ้ซอยอะมันไปล่าผี

ซึ่งวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะครับผม
เพื่อนิสัย
มาดูดวิญญาณของพวกเราทุกคน
สบอสไอ้บอส ในเรื่องชื่อเมเม่ค่ะ เป็น
ความแค้นฝังหุ่น ว่
จะกำจัดผู้ชายหล่อๆอะไรอย่างเงี้ย

เพื่อความสมบูรณ์ของหล่อล่าผี
เพื่อคุณผู้ชมจะได้มีความสนุกสนานบันเทิง

เฉียบ จะวนจะเวียนจะวุ่นจะวายให้ปวดหัวถ้าเธอกลัวก็ให้เธอรีบมาหาเลยอะทำเป็นลีลาบอกแล้วที่ยัง
จะทำเชยระวังตัวเลยจะขี่ไม่กวาดไปแกล้งเธอไม่บายเธอจะทำให้
จะตามไปกวนใจเธอแน่นอน